ขออนุญาตเรียนถามความคืบหน้าคดีของลุงประเจิดหน่อยนะฮะ
ตกลงตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีเป็นยังไงครับท่าน
เอ่อตอนนี้คือเอ่อในส่วนของตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับ
เข้าสู่กระบวนการแล้วครับมีการแจ้งข้อก่อหาให้ทราบนะครับ
ว่ารวมกันร่วมกันพยายามฆ่าครับ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อสารครับในส่วนของสำนวนการสอบสวนครับ
มีการสรุปสำนวนส่งพนักงานอายการเรียบร้อยครับผม
คือส่งอายการวันนี้แล้วส่งแล้วใช่ไหมฮะท่าน
เรียบร้อยครับ อันนี้เราคัดค้านการประกันตัวไหมฮะ
หรือว่าให้เขาไปยื่นต่อต่อชั้นศาลชั้นอายการยังไงฮะ
ยื่นยื่นในชั้นศาลเองครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ย
มาปรากฏต่อหน้าครับดังนั้นนำตัวไปให้ศาล
ใช้อำนาจศาลในการควบคุมครับในส่วนจะประกันหรือไม่ประกันเนี่ย
อยู่ที่อำนาจของศาลครับแต่ถ้าเกิดว่าในภายหลังเนี่ย
มีการยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐานหรือมีประการอื่นใดนะครับ
สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อสารให้สารพิจารณาทบทวนได้ครับผม
ท่านท่านภูมิกับฮะทางทางสองสองคนพ่อลูกเนี่ย
เขาได้แจ้งความกลับทางลุงประเจิดไหมฮะเห็นบอกตอนแรกจะไปแจ้งความเรื่อง
ทางฝั่งลุงประเจิดก็จะไปทำร้ายเขาหรือพยายามฆ่าอะไรเขาเนี่ย
อ๋อในในส่วนตรงนี้ขอขออนุญาตตรวจสอบก่อนนะครับพี่ครับเอ่อ
ตอนนี้เราเราคุยในส่วนของคดีของลุงประเจิดก่อนก็ได้ครับพี่ครับ
อ่าแล้วไอ้ห้าเดือนกว่าที่ผ่านมามันมันมีตรงไหนที่มันติดขัดอะไรยังไงไหมฮะ
ท่านเห็นบอกทางเขาบอกคดีไม่ค่อยคืบหรืออะไรยังไง
คืออย่างนี้ครับอันนี้อาจจะเป็นการสื่อสารจากร้อยเวรเนี่ย

ตั้งแต่รับแจ้งความครั้งแรกเนี่ยทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
ได้ออกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุตั้งแต่ต้นนะครับ
แล้วก็มีการสอบสวนปากคำพยานสอบสวนปากคำผู้เสียหาย
เรียบร้อยนะครับแต่ว่าอาจจะติดขัดเรื่องอาการของทาง
เรียกเรียกขออนุญาตเรียกคุณพี่ประเจิดดีกว่าเพราะว่าอายุแกไม่เยอะ
นะครับก็เนื่องจากอาการของคุณพี่ประเสริฐเนี่ย
ครับดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้ในการพินาในส่วนคดีเนี่ย
เราก็เลยต้องติดตามในส่วนของอาการนะครับว่าแขนเป็นไง
ในส่วนของตาเนี่ยจะทุกผลภาพหรือไม่นะครับ
ดังนั้นก็เลยอาจจะเสียเวลาในส่วนตรงนี้ครับแต่ว่าในส่วนของเรื่องคดีเนี่ย
มีการดำเนินการโดยตลอดครับผมแล้วก็ในส่วนของสิทธิ์ของผู้เสียหาย
เราก็แจ้งไปตามสิทธิ์ครับผมมีการแจ้งสิทธิ์ผู้เสียหายทางยุติธรรมจังหวัด
พิจารณาในส่วนของเงินชดเชยเรียบร้อยครับ อ่าเพราะฉะนั้นที่ว่า
ทางฝั่งของผู้ต้องหาไปบอกว่ารู้จักตำรวจรู้จักสอสอไม่กลัวเคลียร์ได้
อะไรพวกนี้ยืนยันว่าไม่มีแล้วก็ให้ความเป็นธรรม ครับ
ไม่มีครับขอให้ขอให้มั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจครับ
ว่าไม่มีรู้จักใครนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะมาบังคับ
ในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจได้ครับดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรมครับผม
ท่านท่านภูมิกับเรื่องคดีทางทางแพ่งในการเรียกร้องเงินเยียวยาอะไรพวกนี้เรา
เขาสามารถฟ้องควบคู่ไปด้วยได้ไหมฮะหรือว่าเราส่งไปสำนวนแบบไหนอะไรยังไงฮะ
สามารถฟ้องได้ครับฟ้องได้ควบคู่กันครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ ครับ
เอาเป็นว่ายืนยันว่ามีความคืบหน้าเรียบร้อยตอนนี้ส่งฟ้องอายการแล้ว
ผู้ต้องหาก็ส่งฟ้องฝากขังที่ศาลไปแล้ว ครับครับ เรียบร้อยครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ท่านภูมิกับการสพบังรจันทร์นะฮะที่สิงห์บุรีนะครับ
พันตำรวจเอกวรพันธ์พิสุทธานนท์ ส่งฟ้องศาลไปแล้วฝากขังที่ศาล
แล้วก็ส่งฟ้องอายการสำหรับคดี เอ๊ะคดีทางแพ่งเห็นลูกชายบอกว่า ครับ
ได้ยื่นฟ้องไปเรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ครับเมื่อเมื่อคืนนี้ครับ
เมื่อคืนนี้เขาก็เรียกเรียกไปครับ เขานี่คือ ร้อยเวรนะครับ
เขาทำสำนวนคดีทางแพ่งให้แล้ว เราเรียกร้องอะไรยังไง ใช่ครับ
ก็ก็มีเรียก เรียกร้อง อันนี้เมื่อคืนนี้แฟนแฟนเอ้ยเขาไปครับ
ครับ คือตอนนั้นผมไม่ไม่ได้อยู่ ค่าชดเชย จ้ะ ค่าชดเชย เราก็คำนวณไป
ว่าเราจะทำงานไม่ได้พิการแบบไหนอะไรยัง ไง จ้ะ จ้ะ
ร้อยเวรเขาทำสำนวนคดีทางแพ่งให้เรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ
ซึ่งก็ต้องไปรอทางทางผู้ต้องหาว่าเขาจะว่ายังไงใช่ไหม
กรณีที่เกิดลักษณะแบบนี้ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสหรือฆ่าฆ่าเนี่ย
เอ่อผู้เสียหายเนี่ยจะต้องใช้สิทธิ์ในการไปฟ้องแพ่งเองที่ศาลแพ่งนะครับ อืม
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วปัจจุบันนี้สามารถดำเนินคดีอาญาควบคู่กับการเรียกร้องค่าเสียหายได้
โดยที่ถ้าทางฝั่งผู้เสียหายประสงค์เนี่ยก็จะเขียนคำร้องไป
เวลาอยู่ในชั้นศาลเนี่ยศาลท่านก็จะพิจารณาในเรื่องของค่าเสียหายทางทางแพ่งควบคู่ไปด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาแล้วมันน้อยกว่าหรือไม่เป็นที่พอใจของผู้เสียหายเนี่ย
สามารถใช้สิทธิ์ไปฟ้องตรงที่ศาลแพ่งได้อีกด้วยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ
แล้วก็เมื่อเช้าเองเมื่อเช้านี้เองเนี่ยครับผมก็ได้พาคุณลุงแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
ไปที่กระทรวงยุติธรรมนะครับไปพบท่านว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์
ซึ่งท่านเป็นตัวแทนของท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุธินเนี่ย
ก็จะลงพื้นที่นะครับมา เยี่ยมคุณลุงนะครับ

ไปดูในเรื่องของเงินเยียวยาเรื่องให้ความเป็นธรรมต่างด้วยนะครับ